เรามาดูเรื่องของพี่น้องเกษตรกรของเราไหมพี่

เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของน้องจ๋อที่อยู่ยารา

ยะลานะครับเขาบอกว่าเก็บสตอ

นอกจากที่จะเก็บมะพร้าวแล้วต้องหาผลไม้ชนิดอื่น

เพราะว่าตอนนี้นะครับที่จังหวัดชุมพร
เรื่องของมะพร้าวตกต่ำนะครับราคาตกต่ำ
จ๋อก็ราคาตกต่ำเหมือนกันเพราะว่าไม่มีงาน
คือรอเจ้าของสวนมาจ้างไม่ไหวแล้วครับตอนนี้นะครับ
เป็นความเดือดร้อนจากราคามะพร้าวตกต่ำ
เหลือลูกละ สองถึงสี่ บาทในปัจจุบัน

อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันขออภัยนะครับ

นายพนมสินทรัพย์ที่เลี้ยงลิงกังไว้รับจ้างเก็บมะพร้าว
บอกว่าปัญหามะพร้าวราคาตกต่ำได้กระทบมาเป็นลูกโซ่

ครับ ทำให้รายได้ที่เคยมีวันละห้าร้อยบาทซึ่งเป็นรายได้หลักของครอบครัวหายไปและลิงกังที่เลี้ยงไว้เป็นลิงกังลิงกังหนุ่มด้วยนะครับผมเมื่อไม่ได้ทำงานปีปีนเก็บมะพร้าวก็ต้องบอกว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ที่สำคัญครับดุร้ายด้วยครับ ใช่ ที่สำคัญครับเมื่อเดือนก่อน คือเขาหงุดหงิดไง เออครับ
ก็กัดน้องชายจนต้องเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
ขณะที่ชาวสวนมะพร้าวบอกว่าตอนนี้ราคามะพร้าวอยู่ที่ลูกละ สองถึงสี่ บาทเท่านั้น
บางครั้งพ่อค้าคนกลางยังไม่รับซื้ออีกต่างหากนะครับครับ
และหากต้องจ้างลิงกังมาขึ้นมะพร้าวก็ต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น
ทั้งค่าเก็บมะพร้าวค่าบรรทุกไปขาย
จะเหลือเงินค่ามะพร้าวไม่ถึงลูกละสองบาท

อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยประกันราคาให้ได้ลูกละสิบห้าบาท
ห้ามนำเข้ามะพร้าวต่างประเทศ
และจับกลุ่มขบวนการมะพร้าวเถื่อน
เพื่อช่วยเหลือคนในวงจรการผลิตมะพร้าวด้วยนะครับ

กำลังใจลิงกังนะครับตอนนี้เดือดร้อนหนักนะครับ
ตกงานไม่มีงานจ้างขึ้นมะพร้าว
ใช่ให้กำลังใจเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวด้วยนะครับ
ท่านบอกโหถึงขนาดต้องร้องไห้
เพราะว่าไม่มีรายได้แล้วไม่รู้จะทำยังไงดี
ราคามันตกต่ำเหลือเกินอยากให้ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือนะครับ